คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ชวนคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยดีกว่า
มันเป็นประเด็นพิพาทระหว่างทางวัดกับทางคอนโดมิเนียม
ด้วยความที่ว่าวัดบางสแก่นอกอะค่ะอยู่ใกล้กับคอนโด
แต่วัดบอกอยู่มาก่อนเป็นร้อยปี
อ๋อก็น่าจะเป็นอย่างนั้น คอนโดมาสร้างใกล้ๆแต่ลูกบ้านในคอนโดบ่นว่าเวลาที่วัดมีสวดศพมีอะไรอะเสียงดังมาก
เสียงเบาหน่อยได้ไหมร้องเรียนกันตั้งแต่ต้นปีคือมีปัญหากันตั้งแต่ต้นปี
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนเป็นเหตุการณ์ที่ลูกบ้านในคอนโดกับชาวบ้านชุมชนบางสแกเขาเถียงกันนะคะ นี่นะครับคนไทยนะครับ วัดสวดศพครับสวดไม่ได้ครับ
ลูกบ้านคอนโดบอกว่าเขาได้รับผลกระทบนะช่วงสวดศพคือช่วงเวลาพักผ่อนนะ
เหมือนเขาเดินมาถึงในวัดเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะบางส่วนเข้าไปถึงในวัดจริงจริง
เสียงแววในคลิปน่าจะมีเสียงสวดมีเสียงพระสวดศพอยู่ด้วย
คือเขาร้องเรียนไปสำนักพุทธร้องเรียนไปหลายอย่างหมายถึงลูกบ้านในคอนโดนะ
แล้วบางส่วนเขาก็บุกไปถึงวัดเลยโอ้โหก็ไปบอกทางวัดว่าเบาเสียงหน่อยได้ไหม
สวดศพเสียงดังแล้วก็ช่วงสวดศพช่วงค่ำช่วงเย็นลูกบ้านที่อยู่ในคอนโดมิเนียมใกล้วัดเขาพักผ่อนกันอยู่
เขาบอกแบบนี้ คือมาซื้อคอนโดอยู่คอนโดขึ้นแถวแถววัดมาซื้อคอนโดอยู่
แต่แต่วัดบอกวัดสร้างมาก่อนเป็นร้อยปีนะตอนทางคอนโดสร้างเนี่ยเจาะเสาขงเสาเข็มพื้นสะเทือนทางวัดยังไม่บ่นชาวบ้านยังไม่ว่าเลย
เขาบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่ายังไงคะนี่คอนโดที่สร้างอยู่ติดเนี่ยขั้นแค่คลองเล็กเองพี่อุ๋ยมันใกล้ขนาดนั้นเลยอะค่ะ
เสียงสวดศพดังเหลือเกินอย่างนี้หรอ นี่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูคอนโดเยอะนะคะเห็นไหมคะมีคลองกั้นคลองเล็กเองอะค่ะ
แล้วมีปัญหากันตั้งแต่ต้นปีคือคนในชุมชนเขาบอกว่าอดีตเจ้าอาวาสมรณภาพทางวัดจัดงานศพแล้วก็สวดตามปกติ
ลูกบ้านในคอนโดเริ่มมาต่อว่าค่ะ แต่ทางวัดเขาก็บอกว่าเขาก็สวดแบบนี้มาหลายสิบปีเสียงก็ประมาณนี้เสียงไม่ได้ดังไปกว่าเดิม ครับ อืม
มีหนังสือจากสำนักพุทธส่งมาที่วัดด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนกับลูกบ้านในคอนโดร้องเรียนไปที่สำนักพุทธ
วัดเขาบอกวัดเขาก็ได้รับผลกระทบนะ เรื่องนี้จะยังไงกันดีอะ วัดสร้างมาก่อนอะคอนโดมาทีหลังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้ไหม ครับ
คอนโดสร้างตอกเสาเข็มพื้นสะเทือนเสียงดังคนในชุมชนหรือทางวัดก็ไม่เห็นเคยไปร้องเรียนอะไรเลยค่ะ
มาร้องที่วัดไม่เท่าไหร่แต่ว่าคุณร้องไปยังสำนักพุทธ

มาตรวจสอบทางวัดเขาบอกโอ้โหกลายเป็นวัดเกิดปัญหาเลยอะค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงประธานกลุ่มชุมชนคนรักบางสแก่ค่ะ

มุมมองผมที่ผมอยากจะชี้แจงนะครับ
ประเพณีวัฒนธรรมนะครับศาสนาศาสนสถานเนี่ยมันตั้งมาก่อน
คือเราไม่ผมไม่อยากไปพูดหรอกว่าใครตั้งก่อนตั้งหลังแต่ผมมีหลักฐาน
คือผมคิดว่ามันควรดำรงต่อไป
แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดทางวัดเนี่ยทำเกินเลยกว่าเหตุ
อย่างคุณร้องเรียนทางวัดก็จะปรับปรุงนะครับ
แต่ทีนี้ทางวัดไม่ได้ทำแล้วคุณร้องเท็จ
นี่ค่ะคือทางชุมชนเขาก็เลยบอกว่า
อยากจะให้ลูกบ้านคอนโดที่ไปร้องเรียนกับสำนักพุทธให้เข้าใจด้วย
ก็เนี่ยวัดไงนี่วัดเวลามีการสวดศพมีงานศพ
ก็จะเสียงประมาณนี้แหละไม่ได้ดังไปกว่าวัดอื่นเลยเสียงปกติ
คือถ้าสวดศพเขาก็สวดแค่จบใช่ไหม

คือทางวัดหรือว่าชาวชุมชนก็บอก
ถ้าเกิดว่าโอ้โหปล่อยให้มีงานเลี้ยงบวชพระ

อะไรอย่างนี้ทั้งคืนเสียงดังตุ้มตั้มอันนี้ไปอย่างหนึ่ง

ใช่ค่ะ นี่ค่ะคือทางชุมชนก็เลยบอกว่า

แล้วเราก็คนพุทธด้วยกันเข้าใจตรงนี้ได้ไหม

ทางพระวัดบางสแกนนอกพระอาจารย์วรพงศ์อภิจาโร

ตอนนี้ทางวัดก็ได้รับหนังสือจากสำนักพุทธนะคะ
ทางวัดก็รีบทำหนังสือชี้แจงกลับไป
ว่าช่วงโควิดสิบเก้าทางวัดไม่ได้เปิดลำโพงเสียงดังอะไรเลย
บอกชาวบ้านว่าทางวัดมีการแจกข้าวสารอาหารแห้ง
ต้มสมุนไพรฉีดยาฆ่าเชื้อให้กับชาวบ้านในชุมชน
เวลาจะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชน
ใช้แค่โทรโข่งมันจะเสียงดังขนาดไหนกันเชียว
เหมือนกับมีคนร้องด้วยว่าใช้ใช้เครื่องขยายเสียงเสียงดัง
แล้วช่วงที่จัดงานอะไรต่างเนี่ย
ช่วงโควิดสิบเก้าอะค่ะเวลาแจกข้าวแจกของให้กับคนในชุมชนเนี่ย
ทางวัดก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ประสานตำรวจสอนอตลาด
พลูประสานสำนักงานเขตธนบุรีทุกอย่างเรียบร้อย
ทุกอย่างคือทางวัดเขายืนยันว่าเขาทำอย่างถูกต้องหมดเลย ไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร ซึ่งตอนนี้ทางวัดได้ชี้แจงแล้วก็ทางพระผู้ใหญ่เขาว่าไงบ้างครับ ครับ

แจ้งไปยังสำนักพุทธนะคะลงวันที่คือวันที่อดีตท่านเจ้าอาวาส
มรณภาพแล้วเขามีการประกอบพิธีทางศาสนา

ใช่ค่ะพูดง่ายก็คือมีการสวดพระอภิษฐรรมศพอะค่ะ

และพิธีพระราชทานเพลิงศพของอดีตท่านเจ้าวาดเนี่ย
แน่นอนว่าต้องใช้เครื่องขยายเสียงตอนตอนที่มีงาน
ก็เป็นแค่แค่เป็นแค่ช่วงเวลาไม่ใช่ตลอดเวลาไงคะ
แต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งทัวร์ลงสำนักพุทธท่านนะฮะ
ที่ฟังจากหลวงพี่ท่านบอกเนี่ย
คือสำนักพุทธพอมีคนร้องไปก็มีหนังสือถามมา
ใช่วัดก็ต้องชี้แจง ชี้แจงไป

ทีมข่าวก็เลยไปถามทางคอนโดให้ด้วยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

นิติคอนโดยอมรับว่าลูกบ้านมาร้องเรียน
กับทางนิติคอนโดมิเนียมจริง ว่าทางวัดส่งเสียงดัง ทางนิติเองก็พยายามจะไปคุยกับทางวัด พยายามจะไปคุยกับประธานชุมชนอยู่ตลอด ทุกครั้งก็คุยแบบจบลงด้วยดีนะคะ เพราะทางนิ ครับ ครับ
คอนโดรู้อยู่แล้วว่าคอนโดมาทีหลัง

รู้อยู่แล้วว่าเราควรจะอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย
ทางนิติคอนโดบอกแบบนั้น
แต่ว่าเนี่ยค่ะทางนิติคอนโดบอกว่าเอาจริงนะ
ช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีใครร้องเรียนเรื่องเสียงดังจากทางวัดแล้วนะ
เรื่องที่ทางวัดได้รับหนังสือจากสำนักพุทธเนี่ย
ทางนิติคอนโดบอกว่าไม่ได้เป็นคนร้อง
แต่ลูกบ้านเป็นคนร้องเองไม่ได้ร้องผ่านทางนิติคอนโดค่ะ

ใช่ค่ะตอนนี้ก็อยากให้คนร้องไปถอนคำร้องเหมือนกัน
คือคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในคอนโดตรงนี้
ก็เหมือนกับเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ที่เขามาซื้อคอนโดตรงนี้อยู่กัน
ก็เป็นคนในพื้นที่ที่เคยอยู่ตรงนี้กันมาก่อนแหละ
ก็น่าจะเข้าใจแต่ก็อาจจะมีลูกบ้านคอนโดบางส่วนที่ไม่เข้าใจ
ก็เลยไปร้องเรียน เข้าใจว่าเป็นบุค
ตามคลิปนะครับแต่คือเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ร้องนะครับ อันนี้คือก็มีการพูด
กันในกลุ่มของผู้พักอาศัย ทีนี้ค่ะหนังสือชี้แจงที่ทางวัดส่งกลับไปให้ทางสำนักพุทธเนี่ยค่ะ
ก็มีการส่งหนังสือกลับไปชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องรอผลว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมนี่ส่งข้อความมาคุยกันเยอะมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ชวนคุยกันไป

เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะรายงานคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน

ทางนิติของคอนโดก็ชี้แจงแล้วว่า
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวจะไปทัวร์ลงนิติเขา

ค่ะไม่ได้เป็นการร้องเรียนผ่านในนามนิติบุคคล
เป็นส่วนบุคคลของลูกบ้าน